ส่วนชมรมสร้างสรรค์พัฒนาเด็กแล้วก็เยาวชนแห่งประเทศไทย
ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับรางวัลเยาวชนต้นแบบสาขาผู้สร้างแรงบันดาลใจ
ปรากฏว่ามีนักกีฬาไทยเข้าชิงนะครับสามคนก็คือ
สุพนัทเหมือนตานักเตะจากบุรีรัมยูไนเต็ด
มุมัติอุสมานมูซานักฟุตซอลทีมชาติไทยจากสโมสรชลบุรีนะครับ
แล้วก็มีกุลวุฒิวิทิสารนักแบตมินตันส่วนรายชื่อผู้ได้รางวัลนี้นะครับ
ก็มีทั้งลิซ่านักร้องจากวงแบ็คพิ้งนะครับมีแบมแบมก๊อตเซเว่น
รวมถึงน้องสไปร์แรปเปอร์ในวัยสิบสองปี
แล้วก็รางวัลบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเยาวชนนะครับ
ก็คืออาจารย์นครชูสอนสายหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอล
โรงเรียนราชวินิตบางเขนแล้วก็สโมสรธรรมศาสตร์สแตเลียนนะครับ
ก็ได้รับการเสนอชื่อเช่นเดียวกัน